ฮือ

ผู้ชายขี่แกรปคนนี้ ครับ

เที่ยวสุดท้ายที่จะส่งที่ตัวเมืองขอนแก่น

ทุกทีก็เจอแต่ไม่ชัดเท่านี้ครับ

ช้าน้ำแข็งดูช้าๆคุณผู้ชมดูช้าๆอะไรอะไรอะไร ฟึบ มีแบบหยุดไหม มีแบบหยุดไหม เอ้ย อะไรอยู่หลังป้าย เออ แช่ภาพไปได้ไหมแช่ภาพไปได้ไหม
น้องรัสเซียโปรดิวเซอร์ นี่น้องหยุดให้ดูแล้ว เหมือนอะไร นี่นี่นี่ ค่ะ เสื้อ อ่าเสื้อใช่
มีคนมาตากเสื้อแถวนี้ ว้ายไม่มี เออ ใครจะมาตากเสื้อตรงนี้ เขาบอกว่านี่คือผู้หญิง ผมยาว เหรอ
ครึ่งเดียวครับ มีครึ่งเดียวครับคุณผู้ชม อุ้ย พี่เบิร์ตเดี๋ยวขอช้าๆอันนี้ขอภาพช้าๆนะทีมงานทำช้าให้แล้วคุณผู้ชมดูนะ
จังหวะนี้สโลแบบสุดๆเอาเฟรมเราบังนิดนึงอะเนี่ย อย่างนี้ไหม กวักมือไหม แล้วลักษณะ มือเหมือนแบบ
ไม่ใช่ชมรมขนหัวลุกนะฮะแต่นี่คือข่าวเช้าหัวเขียวเช้าแล้วเล่าได้
เฟซบุ๊กจีรพันธ์ดิสิงเขาบอกว่าผมไปส่งอาหารรายสุดท้ายตอนห้าทุ่มครับพี่ แล้วไปเจอผู้หญิงชุดขาวตามท้องเรื่องเลย
ชุดขาวผมยาวครึ่งเดียวเนี่ยฮะ พี่จีรพันธ์อายุ ยี่สิบห้า ปีไม่ใช่เด็กๆแล้วที่จะมาหลอกกัน
เล่ารายละเอียดบอกว่า วันเกิดเหตุ สิบสี่ ตุลาคม ห้าทุ่ม เขาจะไปส่งอาหารรายสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านนอนแล้ว ค่ะ อ่า
นะครับลูกค้านี่อยู่บ้านดอนบม ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นใครอยู่แถวนั้นเม้นหน่อยเม้นหน่อย
เคยเจอกันไหม เคยเจอกันไหมแบบนี้ นะครับเขาบอกเขาขี่ผ่านหน้าห้างแห่งหนึ่ง
ตรงถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นกาลสินเป็นช่วงที่ขี่ผ่านไปรอบแรกเห็นฟับ
เฮ้ยตาฝาดเปล่าวะเขานึกในใจนะเขานึกในใจ เห็นผู้หญิงผมยาวชุดขาวท่อนเดียวครับ
ท่อนบนท่อนล่างไม่มี นะครับอยู่ตรงป้ายทางเข้าห้าง แล้วทำเหมือนกวักมือเรียกเขาไม่แน่ใจ ว่าคนหรือเปล่า
ก็เลยขี่ย้อนสอนมาดูครับ พอขี่ย้อนสอนกลับมานะครับตาม ท้อง เรื่องเลยเจอไม่เจอ เจอ ใจไม่ ได้จริงเออ
ไม่เจอ ไม่เจอสิ ไปแล้วสิ ไปแล้วนะ ซึ่งระยะห่างกันแค่ห้านาทีขนลุกสู้ เจอ เจอสิฮะ เอาเหรอ
คุณผู้ชมครับเขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณทำไมอะเป็นวิญญาณตรงนี้ครับ
เคยมีผู้หญิงประสบอุบัติเหตุรถชนตัวเขาขาดสองท่อน สองท่อน เชื่อว่าเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนนี้แน่นั่นไงนั่นไง
ส่วนตัวขี่แกร็บมาสามปีเขาบอกพี่ผมเจอบ่อย น่ะมีเซนส์เด้เจอบ่อยเพราะว่าผมอะส่วนใหญ่จะเลิกงานก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นว่ายังไงไปถามตอนกลางวันนี้ บอกวางขายอาหารอยู่ริมถนนสายนี้เนี่ยโอ้โหอุบัติเหตุบ่อยอันนี้ยอมรับ
มีคนตายเนี่ยเยอะ โดยเฉพาะจุดกลับรถ หน้าหมู่บ้านดอนบมนี่แหละ ถนนมันมืด อ๋อค่ะ ครับ
เนี่ยอ่าดูดิ มีไฟก็ห่างๆมีไฟ ดวงห่างๆห่างๆ อีกทั้งรถออกจากหมู่บ้านก็ไม่ค่อยระวังรถทางตรง อ่า ค่ะ
ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งแบบนี้แหละ
พี่เบิร์ตตอบให้หน่อยสิคุณผู้ชมถามว่าผีไทยทำไมต้องใส่ชุดขาวผมยาวหน้าเละ
อันนี้ก็สงสัยเมื่อกี้คุยกันหลังไมค์เหมือนกัน นะฮะ เออ
ผีต้องเป็นผู้หญิงนะส่วนใหญ่แล้วก็ตัดผมบ๊อบไม่ได้ ผมต้องยาว ต้องผมยาว
อันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะแต่สงสัยกันจริง
ชุดคือจะเป็นสี turquoise shocking pink ไม่ได้ เออ ไม่ได้ ไม่มันไม่ตามท้องเรื่อง ไม่ได้ไม่ได้
ก็เดี๋ยวคืนนี้สักตัวไหม
ไม่กล้าไป ไม่กล้าไปปากดีกันแล้วฮะ